คุณผู้ชมฮะเราสูญเสียราชาเพลงแหล่นะครับ

วัยพฤษเพชรสุพรรณหลายคนยกย่องให้ท่านเป็นพ่อ
วัยพฤษบางคนบอกคุณอาวัยพฤษนะฮะแต่ที่สำคัญคือ
ท่านก็มีคุณอุปการณ์ต่อวงการเพลงลูกทุ่งนะ
ใช่ค่ะหลายคนก็ติดตามอยากจะทราบเรื่องของกำหนดการงานพิธีต่างนะคะ
แววมาค่ะว่าทางครอบครัวเนี่ยเตรียมที่จะเคลื่อนร่างของคุณอาวัยพฤษ
กลับบ้านเกิดในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
โดยลูกสาวของคุณอาวัยพฤษค่ะนางสาวระมิตาสกุลนี
เปิดใจถึงการจากไปของคุณอาวัยพฤษนะคะว่า
สาเหตุการเสียชีวิตตอนแรกเนี่ยคือติดเชื้อในกระแสเลือด
จากนั้นเชื้อลามไปที่ปอดมีอาการปวดหลังร่วมด้วย
คุณหมอให้สาเหตุหลักว่าคุณอาวัยพฤษเนี่ยทานยาสเตียรอยด์
ซึ่งยาตัวนี้ไปรบกวนการทำงานของยาที่แพทย์ให้
ก็เลยเกิดการดื้อยาขึ้นค่ะ
ส่วนเรื่องของพินัยกรรมเนี่ยนะคะอาวัยพุทธก็มีการคุยไว้คร่าว

คิดว่าครอบครัวไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของมรดกเรื่องของอะไร
เพราะว่าพ่อปลูกฝังให้เรารักกันมาโดยตลอด
ส่วนบรรยากาศที่วัดวังเย็นในตะบนวังน้ำเย็น
ที่นี่เป็นวัดบ้านเกิดของคุณอาวัยพฤษนะคะ
ญาติญาติและชาวบ้านก็มาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่
ที่หน้าสนามของโรงเรียนวัดวังน้ำเย็น
เพื่อที่จะเป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิษฐรรมศพค่ะ

จะเดินทางถึงที่วัดในวันพรุ่งนี้
นายโทนสกุลนีน้องชายคนเล็กของอาวัยพฤษนะคะบอกว่า
ครอบครัวเสียใจมากที่ต้องเสียเสาหลัก

แล้วก็เชื่อว่าชาวสุพรรณบุรีทุกคนก็คงจะเสียใจเหมือนกัน
ส่วนแฟนเพลงของคุณอาบอกว่า

เพราะอาวัยพฤษเป็นที่รักของชาวบ้าน
มีงานบวชที่ไหนก็ไปแหล่ทำขวัญให้ทุกที่
สาคณาญาติลูกหลานพี่น้องมีความเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องสูญเสียเสาหลัก ล่มโพใบใหญ่ ล่มไทรใบหนาของพวกผมได้ล้มลงแล้ว ก็มีความรู้
เสียใจเป็นอย่างยิ่ง ฝากไปยังบรรดาแฟนเพลง และ ลูกศิษย์ลูกหา ไวยพจน์เพชรสุพรรณทั้งหมด ถ้าเป็นไปได้ ก็ขอเชิญนะครับมาร่วมงาน ส่งดวงวิญญาณของคุณพี่ไวยพจน์
คุณพ่อวัยพจน์คุณปู่วัยพจน์ขึ้นสู่สวงสวรรค์
รู้สึกเสียใจมากรู้เมื่อวานตอนบ่าย
รู้ว่าพอเสียเสียไปแล้วนะ
เราก็เสียใจมากเพราะว่าวัยพจน์เขาอยู่มานานแล้ว

ไปโพสต์มา ไม่มีแล้วหมดแต่เพราะไปโพสต์นะ
เขาเป็นนักร้องดีมากนักร้องแร่ทำฟันนาค

บอกว่ายังใจหายอยู่เลยค่ะ
ที่อวัยพฤษจะจากไปเนี่ยเพิ่งจะได้คุยโทรศัพท์พูดคุยกัน
อาวัยพฤษยังหัวเราะน้ำเสียงสดใสอยู่เลย
คิดเลยว่าผ่านไปแค่ไม่กี่วันจะต้องมาเจอกับข่าวเศร้าแบบนี้
ใจมากเนอะคือเป็นผู้ใหญ่ในวงการแล้วก็เป็นพี่ชายที่น่ารัก แล้วก็บ้านอยู่ติดกัน อยากให้แกหลับให้สบาย แล้วก็ไปเกิดภพภูมิที่ดี เพราะแกเป็นคนดีอยู่แล้ว ก็ต้องเป็น ค่ะ

สำหรับกำหนดการนะคะวันศุกร์ที่สิบสี่มกราคมหรือว่าวันพรุ่งนี้ค่ะ
จะมีการเคลื่อนร่างของคุณอาวัยพฤษจากโรงพยาบาลไปที่วัดวังน้ำเย็นบ้านมะขามล้ม
ในอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
และเวลาบ่ายสามโมงตรงจะเป็นพิธีรดน้ำศพค่ะ
โมงเย็นเป็นพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีจะเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาหน้าหีบศพนะคะ
หลังจากนั้นจะสวดพระอภิษฐรรมเก้าคืนเก็บร่างไว้หนึ่งร้อยวัน
แล้วรอหมายกำหนดการพระราชทานเพลิงศพต่อไปค่ะ